มีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวกับรถเหมือนกันนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกำลังตามหารถกระบะที่มาชนลูกชายวัยสี่ขวบ
จนตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่คนขับไม่เคยติดต่อมาหนีไปเลยนะ
ไม่รับผิดชอบอะไรเลยตอนนี้อาการของน้องเนี่ยโคม่านะครับ
คือเขาต้องย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีอุปกรณ์พร้อมกว่า
แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลก็เตียงเต็มอีกนะฮะ
เอาไปดูกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยนะฮะ
จังหวะตรงนี้แหละครับน้องวิ่งออกมาจาก นี่ฮะด้านในแล้วก็มายืนอยู่ริมถนนฮะ
แล้วพ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมครับ
มอเตอร์ไซค์ผ่านไปน้องวิ่งจะไปหาพ่อรถกระบะมาพอดีนะครับ
พุ่งชนแล้วก็นู่นฮะรถกระบะก็ไปนู่นเลยนะครับขับไปเลยนะครับ
ไม่ได้จอดมาดูเลยนะครับนี่เป็นริมถนน บนถนนสายตลิ่งชันสุพรรณบุรีมุ่งหน้าบางบัวทองนะครับ
นนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม คืนยี่สิบหกสิงหาคม
น้องข้าวโอ๊ตนะครับอายุสี่ขวบนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่โรงพยาบาล
คุณพ่อคุณแม่ของน้องข้าวโอ๊ตบอกว่า
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนชนแล้วก็ขับหนีไปเลย
กล้องวงจรปิดก็ดูไม่ชัดเรื่องหมายเลขทะเบียน
ตอนที่เกิดเหตุสภาพของข้าวโอ๊ตเลือดไหลทั้งตัวมีแผลที่หน้าผากกระโหลกศีรษะแตก
แขนซ้ายหักสองท่อนซี่โครงหักแล้วก็ปอดฉีก
จากนั้นอาการก็หนักขึ้นแพทย์ต้องปั๊มหัวใจจนมีสัญญาณชีพกลับมา
และจำเป็นต้องย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือได้
แต่พอประสานไป พบว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นก็เตียงเต็มต้องรอเตียงนะครับ
ตอนนี้อาการของน้องข้าวโอ๊ตนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าแย่ลงนะฮะ
นี่ครับสภาพที่โรงพยาบาล ที่รออุปกรณ์อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขายังเตียงเต็มอยู่แพทย์ก็เจาะปอดระบายเลือดออกนะฮะ
แล้วก็ตรวจภายในให้อยู่ตลอดนะครับคือคุณหมอบอกคุณพ่อคุณแม่
ว่าน้องอยู่ได้เพราะยานะฮะต้องใช้ยานอนหลับตลอดอาการก็มี
หัวใจเต้นเร็วผิดปกติด้วยแม่ก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกชายเนี่ย
เข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อส่วนเรื่องทางคดีอยากให้คนขับรถ
กระบะมาแสดงความรับผิดชอบ หรืออยากได้กล้องวงจรปิดเพิ่ม
เติมเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้หลักฐานมัน
ยังไม่เพียงพอในการติดตามรถกระบะคันนี้
น้องเตรียมจะข้ามเลยค่ะแต่ยังไม่ทันได้ข้ามไงคะ
คือเหมือนรถมอไซค์ผ่านไปน้องก็มองตามรถมอไซค์ไป

คือยกขาแล้วแม่เห็นว่าน้องยกขา

รถมันมาปึ้งแล้วก็น้องก็หงายหลังไปเลยค่ะ
คือถ้าน้องไม่อาการแย่ขนาดนี้แม่จะไม่โกรธแต่นี่น้องอาการแย่มากแล้วเขาไม่จอดดู
จอดดูสักนิดต่อให้วันนั้นคุณจะตกใจคุณจะอะไรคุณจะเมาหรืออะไร
วันรุ่งขึ้นครูมาติดต่อเรามาถามเราสักนิดก็ยังดี
แต่นี่คุณหายไปเลยคุณไม่อะไรเลยแล้วน้องเจ็บหนักน้องเจ็บเยอะขึ้นทุกวันนะคะ
แม่ก็ว่าลูกแม่สู้เต็มที่แล้วแต่หนูไม่รู้ว่าลูกแม่จะสู้ได้แค่ไหน
ก็แค่อยากให้เขาออกมารับผิดชอบบ้างใช่ค่ะ
แน่นอนแล้วครับว่าน่าสงสารเด็กนะ

แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องระวังกันจริงนะฮะ

เป็นจังหวะที่เด็กวิ่งออกมาจากข้างทางมาอยู่ริมถนนจะข้ามถนน
กระบะก็โอ้โหไม่จอดเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยกระบะก็ต้องก็ต้องจอดใช่ไหม

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถกระบาดที่ชนน้องขับแล้วหนีนะฮะ
ความเร็วก็เกินร้อยแน่นอนนะครับ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนสองเลนนะครับ
เกิดเหตุก็พยายามช่วยกันนะฮะมีคนที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นพยายามขี่จักรยานยนต์
ไล่ตามกระบะคันนั้นนะครับ แต่ก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าหมายเลขทะเบียนอะไรนะฮะช่วงเกิดเหตุก็เนี่ยนะฮะ
เป็นช่วงกลางคืนนะครับกล้องก็มองไม่ชัดนะครับ
เรื่องทางคดีตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่คาดว่ารถคันที่ชนเด็กเนี่ยจะขับหลบหนีไป
ที่แน่ก็คือโตโยต้าสี่ประตูนะฮะแต่ยังไม่รู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้
ค่ะ โอ้โหจังหวะดูสิเสี้ยววินาที
ใช่ค่ะแต่มันเป็นพื้นที่ชุมชนกระบะก็ไม่ควรจะขับเร็วมากอะเนาะ อืม ใช่
แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์เลยนะ ใช่ผู้ปกครองก็ปล่อยเด็กไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
อ่าขอให้น้องปลอดภัยกันแล้วกันนะ ใช่ค่ะขอให้น้องหายไวๆค่ะ